กันต่อเลยนะคะที่สมุทรสาครเรื่องของหนุ่มคลั่งยามาอีกแล้วค่ะ
หนุ่มคนนี้เนี่ยคือศักดิ์เต็มตัวเลยแล้วก็ไม่ใส่เสื้อด้วย
ใส่แต่กางเกงแล้วก็เนี่ยเดินถือขวานสองมือเลย
เดินไปอย่างนี้ค่ะจะไล่ฟันคนที่เขาผ่านไปผ่านมา
ตัวของแม่หนุ่มรายนี้บอกเองด้วยซ้ำว่าเนี่ยคลั่งหนักเลย
ถึงขนาดจะเอาขวานไปฟันลูกชายอายุแค่สองขวบอะ
อนหน่อยบอกว่าใครที่จะรู้หนทางพาไปรักษาหน่อยนะคะ
ไม่ไหวแล้วเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเมื่อวาน
ที่ชุมชนแห่งหนึ่งใกล้ศาลพ่อขุนโขนอำเภอเมืองตำบลบ้านบ่อ
จังหวัดสมุทรสาครผู้ก่อเหตุคนนี้คือนายชาญอายุ
ประมาณสามสี่ถึงสามสิบห้าปีค่ะเขาเสพยาบ้าแล้วคุ้มคลั่งอลวาด
คือหลังเนี่ยสักลายเต็มหลังเลยนะคะใส่กางเกงตัวเดียวถือขวาน
ไล่ฟันคนที่เขาสัญจรไปมาชาวบ้านก็กลัวค่ะ
ว่าจะเป็นอันตรายอยากให้นำตัวไปรักษาหน่อย
นางสาวผักกัดอายุยี่สิบแปดปีต้นโพสต์นะคะเล่าว่าลูกชายของเธออายุสองขวบ
ไปกับลุงไปหายายที่ชุมชนเนี้ยปรากฏว่าเจอกับนายชาญนี่แหละ
ปรีเข้ามาหาคนที่เป็นลุงนะคะซึ่งลุงเนี่ยพยายามเอาตัวบังหลานชายเอาไว้
นายชาญยังก้มตัวลงเอาขวานทำท่าจะฟันคอลูกชายของเธออีกสามครั้ง
โอ้โห ลูกชายกลับบ้านมาได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็ทำท่าให้เธอดูด้วยนะว่าเนี่ยโดนคนนี้จะเอาขวานฟันคอ
ถึงกับช็อกเลยค่ะเขาบอกว่าเนี่ยยังดีที่ตอนนั้นคนก่อเหตุเหมือนยังมีสติยั้งมือ
ไม่งั้นลูกชายเธอคอขาดแน่เลยค่ะ
แล้วเขาก็ง้างจะไปฟันคอลูกหนูเนี่ย
แต่เหมือนแบบเขาเหมือนแบบพอพี่ชายหนูเรียกเหมือนเขาหยุดอะค่ะ
แล้วเขาก็ฟันไปเนี่ยเบาที่คอลูกชายหนูเนี่ยสามที
จริง ๆ นะคะแล้วพี่ชายหนูตกใจมากเลยอะ
พี่ชายหนูคิดว่าจะแย่งขวานมาฟันเขาก่อนหรือยังไง
แต่ว่ามันมันเหมือนแบบมันมีสตินิดนึงหรือยังไงก็ไม่เข้าใจค่ะ
มันมันก็เลยไม่ฟันแล้วมันก็เลยเดินไป
พอหนูให้ดูรูปอย่างเงี้ยว่าคนนี้ไหมอะไรเงี้ย
เขาก็แบบจับที่คอเขา เหมือนเขารู้ว่ามีคนมาทำอะไรที่คอเขา
ดูสิคะเด็กเจอภาพจำอะไรก็ไม่รู้นะคะ
คุณแม่ของเด็กเนี่ยเขาก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพบ้านบ่อ
เพราะก่อนหน้านี้เคยแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาแล้วแต่ผู้ใหญ่บ้านบอกคือจัดการไม่ได้อะ
ก็เขาเป็นมีสภาวะทางจิตอะไรแบบนี้นะคะก็รู้สึกเป็นห่วงครอบครัว
เพราะว่ามีทั้งยายมีทั้งหลานที่เป็นเด็กเล็กอาศัยอยู่ในชุมชนแห่งนี้
ล่าสุดค่ะตำรวจก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบแล้วแต่ว่าในชาญผู้ก่อเหตุเนี่ย
ปิดบ้านหนีเงียบเลยนะคะตอนนี้ก็เลยสรุปคือยังไม่ได้มีการดำเนินการอะไรนะคะ
อืมอย่างนี้นี่ครอบครัวต้องดูแลใกล้ชิดไหม
ต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะพาไปบำบัดหรือว่ายังไงนะคะอันตรายจังเลย